เร็วเร็วเสร็จแล้วนี่นะจ๊ะ
บอกให้หลานยกคอยที่นี่นะ
นั่น โอเค
เอาตุ่งมาใส่นี่ ปึ๊บนั่น นี่วิธี
ชีวิตชุมชนเรา อืม